สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวในค่ำคืนนี้ยังมาพร้อมกับเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเสียงสายฝนที่หลายจุดหลายพื้นที่ยังคงต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่องนะครับ
เมื่อวานนี้เราไปเกาะติดสถานการณ์ฝนที่ตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงภาคใต้แล้วนะครับ
แต่ว่าภาคอีสานครับหลังจากนี้เป็นต้นไปต้องติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามีโอกาสเจอฝนฟ้าคะนองแล้วนะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเราพูดถึงกลุ่มฝนที่เกาะตัวในบริเวณทะเลอันดามันครับเมื่อวานนี้มีการกระจายตัวเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกครับ
ตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้หลังจากนี้ก็จะค่อยกินพื้นที่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ
ทีนี้ครับช่วงวันที่สามครับจะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มฝนฟ้าขนองในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
คุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีเหลืองๆชมพูชมพูนี้นะครับเป็นจุดที่มีโอกาสเกิดฝนตกหนักลมแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า
จะค่อยขยายขยายใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะค่อยๆเขยิบมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือตามลำดับครับ
ตามมาด้วยสีฟ้าด้านบนครับคืออากาศเย็นที่แผลลงมาอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งนี้แผลลงมาค่อนข้างเร็วนะครับจากรอบที่แล้ว
ก็จะทำให้จุดที่มีการประทะกันของกระแสลมอากาศเย็นกับอากาศร้อน
ก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ
ฝนก็จะค่อยเขยิบไปบริเวณปีกตะวันตกอีกครั้งหนึ่ง
ดังนั้นถ้าหากเราดูจากการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนกลุ่มนี้แล้วเนี่ย
ก็จะพบว่าจุดตรงกลางของประเทศไทย
ก็จะเป็นจุดที่มีฝนเคลื่อนตัวผ่านตลอด
ก็หมายความว่าอาจจะทำให้เกิดฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้าเลย
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับ
ต้องติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ
มีการประกาศปล่อยน้ำมีการประกาศพื้นที่ภัย

ดังนั้นจุดไหนที่โดนบ่อยก็ต้องติดตามประกาศ
เตือนภัยและที่สำคัญดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ